ไปดูคลิปหนึ่งกำลังมาแรงมากครับในโลกออนไลน์
ผู้ชายคนหนึ่งเขาไลฟ์ขณะที่ตำรวจสพพระขนง
กำลังตั้งด่านกวดขันการจราจรในการตรวจจับรถจักรยานยนต์
แต่ว่าจับโหดไปหน่อยใครไม่จอดกระชากคอเสื้อจนล้ม
แล้วก็บาดเจ็บด้วยทำอย่างนี้ได้เลยเหรอฮะ

เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยอ้าวดูเอาครับ
พฤติกรรมของตำรวจนะครับ ดูเอาดูเอาแชร์ไปครับ
แชร์ไปแชร์ไป แชร์ไป อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ
คันที่สอง จัดไป
เรียบร้อยครับเรียบร้อย คำถามคือทำไมตำรวจถึงต้องทำขนาดนั้น
นั่นสิ เออรถเขาก็พังตัวเขาก็เจ็บแล้วยังไงฮะเนี่ย
เกินไปเปล่าเออคนที่เขาไลฟ์อยู่เนี่ยเป็นช่างตัดผม
อยู่ที่ปากซอยอ่อนนุษย์สี่สิบสามนะหนุ่มคนนี้กับชาวบ้านเขาเห็นเขาบอกว่า
การจับกลุ่มของตำรวจโหดไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่ากระชากคอเสื้อของคนขี่รถจักรยานยนต์จนเขาล้มอะ
อืมคันแรกที่เห็นไปก็ล้มรถเมย์เกือบจะทับคันที่สองล้มก็บาดเจ็บ
คนขับนั่งอยู่พักใหญ่จนสามารถลุกขึ้นมาได้คือเขาเจ็บอะเนี่ยเนี่ยครับนะฮะ
คือคนที่ดูเขาก็ความเห็นเขาก็แตกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหตำหนิตำรวจนะ
มองว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุมันควรใช้วิธีที่ละมุนละม่อมหรือเปล่า
แต่อีกฝากฝั่งนึงเขาบอกว่าเอ๊ก็ถ้าเกิดว่าคนขับรถจักรยานยนต์ยอมจอด
พอตำรวจเรียกก็จอดก็คงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่อะ
มันก็ดูแล้วมันก็โหดไปหน่อยเนอะก็รอให้ตรวจสอบแล้วก็รอให้
เจ้าของพื้นที่ชี้แจงว่าทำไมต้องตรวจจับกันด้วยความที่รุนแรงมากขนาดนี้
ก็ต้องขอบคุณเทคโนโลยีด้วยนะคะที่ทำให้เราได้เห็นพฤติกรรมของตำรวจแบบนี้อีกมุมหนึ่ง